ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ ความเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ครับผม ครับ
กรรมการนรินทร์ผ่องอีรัน กรรมการณรงค์รวมจิต ให้ฝ่ายแดงครับ สี่สิบแปด น้ำเงิน สี่สิบเก้า
โดยกรรมการอำนาจสายฉลาดให้ฝ่ายแดงพึ่งหลวง สี่สิบเก้า และฝ่ายน้ำเงินพิชิตชัย สี่สิบแปด ครับ สองกับหนึ่งเสียงครับโอ้โห
สองต่อหนึ่งเสียงอีกแล้วแต่ครั้งแรกเนี่ยแดงชนะ

มอเป็นหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวต้องมีไฟล์แตก ไฟล้างตา
อ่าส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับมวยฝีมือเจอกับมวยบูดุดันเชิญติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง ดาวดังนครปฐม แข้งมรณะ เข่าดุดัน ฟาดสะเทือน เสียบสถาน เขาคือฉลามศึกสขวานิชสังลอด มาถล่มกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าฟอร์มสด หักเหลี่ยมตีโหด คลั่งแทง เขาคือราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ครับมาฟังประวัติของมวยรองคู่เอกของรายการวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงครับฉลามศึกหรือโชชัยสขวานิชรอดสัง
ทัศพงศ์ศรีขาบอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ชกมาแล้ว เก้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้งเสมอ ยี่สิบห้า
แพ้ยี่สิบห้าครับโทษทีครับเสมอสองครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเกียรตินิคมชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ชื่อธวัชชัยมีสินชัย อายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
กมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ครั้งชนะ หกสิบสี่ แพ้ ยี่สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง ครั้ง

มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยนะครับ

ว่ากันว่าถอดแบบมาจากทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์

วัฒนานะครับขึ้นมาถอดมงคลด้วยตัวเอง
ขณะที่น้ำเงินนี่มีอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักษัตริย์ครับ
เมื่อเช้าติดสินบนผู้บรรยายไปแล้วเลี้ยงข้าวเดี๋ยวดูวันนี้เป็นยังไง
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์

น้ำเงินนี่หมัดศอกรุนแรงครับ มาเวทีไทยรัฐนี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง นั่นน่ะสิ
ถ้าปลายปลายปลาย มีน็อกมีอะไรมาหลายครั้งแล้วครับครับ
ไปปลายมุมแดงนะครับวันนี้ถ้าพกหัวใจมา น่าจะดีกว่าเนาะ ครับใช่ครับ

มวยคู่รองรุ่นใหญ่ครับ

ฝ่ายแดงนี่คือโชติชัยหรือเปลี่ยนชื่อนามมาเป็นฉลามศึกสขวานิชสังรอด ครับ
น้ำเงินนี่ดาวรุ่งนะราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์สักนิดเดี๋ยวย้อนผลมวยสักนิดหนึ่งก่อน
เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยชนะทีเคโอมาเต็งสิงห์มาวินยกสี่
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นแพ้คะแนนพิชิตชัยปปฐมไปแบบน่าเสียดายเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันพฤหัสสิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลก
ที่เวทีมวยชั่วคราววัดหลังคาขาวบริเวณวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไทยรัฐทีวีร่วมทำการถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป

ผู้นำรายการนพกิจกกรรมนาศเจอกับศรีเมืองใหม่สสมพงศ์
มีมวยผู้หญิงที่น่าสนใจและน่าติดตามเลยนะครับ
ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนใจในศึกยอดมวยเอ่อศึก
หัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกครับที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ถ้าอีกนัดหนึ่งจะดูมวยดีก็ต้องที่เวทีราชดำเนินนะครับ

เพชรวิทยาในวันพุธที่สิบหก มีนาคมนี้ครับจัด

วันนี้วันที่สิบหกเขานำเอากุมารดอยเจอกับมรกฏเป็นคู่เอก
แล้วไปดูร้อยเชิงกับสุริยันเล็กเป็นคู่รองมีขวัญโดมกับตีโต้
โอ้โหคู่มวยดีๆในสายงานวันทรงชัยทั้งสิ้นนะครับ สิบหกนะครับ
มีนาคมนี้ที่ราชดำเนินนะครับ
ราชสิงห์โดนหมัดเข้าไปสองสามหมัดเมื่อสักครู่มีหน้าหงายเหมือนกัน

อันนี้เปหมอรอทำงานได้มีสิทธิ์นับน็อกทั้งคู่เลย
ฝ่ายน้ำเงินนี่ฝีมืออาวุธมวยนี่จัดจ้านมากนะครับ
โอ้ โหข้ วาลูกนี้อันตรายเลยนะ โอ ย
นี่เลยก้านคอนี่ถึงกรรมการเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องนับเลยถ้าลูกนี้โดนไม่ต้องนับเลย
ถ้าหลุดไปนี่เข้าก้านคอกรรมการเลยนะอนันต์เมฆสวรรค์เลยนะลูกนี้

อยู่ที่เกมวันนี้ล่ะผ่านได้นี่ของจริงเลยนะ
ตวัดลงสวยเลยลูกแข้งนี่ไงมาอีกแล้ว
เป็นมวยที่โปรโมเตอร์ทรงชัยบอกให้จับตาเลยนะ

ในน้ำหนักนี้ผ่านวันนี้ก็สามารถเจอได้หมดเจอได้ใหม่ใครก็ได้นะ
ถ้าผ่านวันนี้ก็หยิบเงินแสนเลยนะ
ดูแผนการสร้างของโปรโมเตอร์ทรงชัยก็แล้วกันนะ
นี่แหละใน ชุด เวทเดียวกันทั้งสิ้น มันเวทเดียวกัน หมดเลย

หาเบอร์หนึ่งไว้ต่อยสนามหลวงไง ดู

จอมยุทธ์ไร้ตำราเหมือนกันนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหมดยกที่หนึ่ง มวยรองคู่เอกเนี่ยก็ผ่านมาแล้วยกแรกครับ
ฝ่ายแดงนี่ฉลามศึก โดนสับสอกเข้าไป
ทางราชสิงห์เตะวืดโดนฉลามศึกโต้
น่าสนใจนะ แต่มาโหดเลยนะวันนี้ราชสิงห์ตามสไตล์นะ ครับ
อาวุธเขาหนักรุนแรงครับครับเป็นมวยรุ่นใหญ่ครับ
แต่ละลูกแต่ละดอกนี่หนักแรงทั้งลูก
ฉลามศึกวโชชัยนี่ยังดูนิ่งอยู่นะครับ
ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาสามไฟล์ละ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ใช้จระเข้ฟาดหางครับตามต่อยกที่สอง

สำหรับชาวอ่างทองในวันพรุ่งนี้นะครับรายการอบตมหาสนุก
จะไปพบป่าเพิ่มความสนุกให้กับพ่อแม่พี่น้องอบตบางเสด็จอำเภอป่าโมกอ่างทอง
พร้อมแขกรับเชิญครับคุณใหญ่ฝันดีจัญญาธนากร
เชิญชวนชาวป่าโมกยกพวกมาโชว์ความรักความสามัคคีในชุมชนได้พร้อมกันนะครับ
ที่โรงเรียนบาง เวลาเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป
คืนนี้เวลาสี่ทุ่มครับเตรียมพบกับสังเวียนศิลปะการต่อสู้ระดับโลกฝีมือคนไทย
ที่คนไทยไม่ควรพลาดนะครับศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพ
ไม่ใช่แค่มวยนะครับแต่นี่คือศิลปะและติดตามความมันกันแบบสดครั้งแรกที่เดียวในประเทศไทย
วันศุกร์ สิบแปด มีนาคม สามทุ่มเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม

ขวาทั้งคู่แข้งขวาเริ่มสาด

นี่ครับขวาสวยงามเตะได้สูงนะครับ
แต่ราชสิงห์เวลาออกแข้งแล้วทำได้สวยนะแข้งขวาเนี่ย
โอ้โหนี่ศอกซ้ายนั่นอันตรายมากนะ
มีขยับขยับเข้าไปเหมือนจะโยนเข่านะ

แม่พลาดมานี่แม่ระวังนี่ศอกซ้ายหน้าแม่จับเกี่ยว
พูดถึงการผ่านมวยในฝ่ายแดงได้เปรียบ
เปรียบเยอะเลยน้ำเงินนี่สดขึ้นมาดูห้าวขึ้นมาเลยนะ
วันนี้อยู่ในแผนการสร้างของคุณทรงชัยนี่น้ำเงิน
เกมมาถึงตรงนี้แล้วไม่ได้เปรียบแล้วนะ

ผมว่าลูกอันตรายที่สุดนะของน้ำเงินคือศอกซ้ายหน้า

ฉลามศึกศอกเข้าไปนี่มียกบังด้วยนะ

จะเน้นหมัดครับไอ้เจ้าฉลามศึก

ประสบการณ์ยังน้อยแต่การออกอาวุธนี่สวยเลย
อาวุธมวยมันสุดยอดอยู่แล้วนะฝ่ายแดงไอ้ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย

ยังไม่เท่าไหร่แดงฉลามศึกนี่ขู่เลย
วยอย่างนี้มันได้กระดูกเมื่อไหร่แล้วก็อันตรายแล้ว

เดี๋ยวออกออกเป็นธรรมชาติเลยนะสับสอกสั้น
เดือดร้อนจราเข้เลยนะ
ฝ่ายแดงเป็นมวยที่ออกหมัดได้แรงมากนะ
ใช่แต่มาโดนศอกสั้นเข้าไปนี่แม่

แดงนี่คุมเกมก่อนเลยได้เก่า

เวลาศอกมาสังเกตไหมเห็นทางราชสิงห์นี่บังศอกสวยนะ

เป็นเพียงโอ้โหแข้งขวาไม่เสียงดังมากลูกนี้

ความมันกับมวยใหญ่ในศึกยอดมวยไทยรัฐ

ทางมวยทรงมวยตัวมวยนี่เท่ากันด้วย

ร่างใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าการผ่านมวยฝ่ายแดงนี่ดูจะได้เปรียบ

หล่นเลย แม่ ทำได้ ดีไม่เป็นไรครับ แม่ ทุบไม่ นับ มานี่คือให้โอกาส จะให้โอกาส

หมดยกที่สอง

ยังไม่ทันนับนะครับลูกนี้ยังไม่ทันนับครับ
แม่แต่นี่มีคะแนนในใจในเซียน
ในใจเซียนมวยนะ จังหวะพอดีกำลังจะฟันมือปุ๊บระฆัง
คือก่อนหน้านี้อาจารย์อนันต์เรียกมาคุยนะครับบอกว่าแม่
เป็นภาษาวัยรุ่นเลยในโซเชียลฮิตมากเลยอาจารย์บอกว่า
เองจะจ้องหน้าที่ไหนก็ได้แต่ที่นี่ห้ามทำแบบนี้ครับ
หลังจากนั้นใส่กันแหลกเลยนะครับเอ้าต่อยกันหน่อยตามต่อยกสามครับ
สถานการณ์แม่ช่วงปลายยกที่สองพลาดนะครับ
โดนซ้ายเข้าไปเต็มๆหล่นเลยดีครับ กรรมการบน เวทีอนันต์เมฆสวรรค์ ไม่นับ แม่แบบนี้ เขาเรียกว่ากรรม
การให้โอกาสอันนี้ถูกต้องนะพี่น้องแฟนมวยตบมือให้นะ
ใช่ ลุกเร็วด้วยไง ตบมือให้นะ

เริ่มจะโชว์อาวุธใช้แบบนี้ที่สำคัญที่สุดกา
นี่ต้องระวังด้วยนะครับราชสิงห์

บวกแล้วต่างฝ่ายต่างแรกเลยบอกว่าเปย์หมอรอทำงานได้เลยนะ

แม่โดนหมัดแล้วหลับตาด้วยนะราชสิงห์เนี่ย

หล่นไหมถ้าหล่นจราเข้เขียวแจกอีกแล้ว

เน้นในเลยเดินเลย

ขยับเปิดเกมแล้วน้ำเงิน โอ้อาวุธ

วยได้สดได้ห้าวเลยนะครับน้ำเงิน
ราชสิงห์แดงฉลามศึก

จะเข่าลอยหรือจะประกบในหรือจะเดินแทงยังไงแน่

ดูโฉงชางไปนิดนึงนะราชสิงห์ดูโฉงชาง
ไปนิดนึงครับ แต่ ออกอาวุธได้สวย จิ้มไม่ สนละเดินละเดินละเดินละ

ไม่สนใจอาวุธแล้วตอนนี้ต้องติดในเด้งด้วยเข่าขวา

ตาระวังโดน สับศอกโดนหมัดหล่นอีกไม่ ต้องระวัง อย่างเดียวต้องต้องโต้คืนด้วยต้องโต้คืนด้วยนะครับไอ้ เจ้า ฉลามศึก ขยับเลย ขยับยึกยักหมัดขวาแข้งขวาเจอหมัด ขวาเกี่ยวล่างไม่ ลงเอาว่ายังไงเอาละเริ่มเริ่มขืนเคงคึกคัก โต ด้วย นี่ ไม่ หล่น เริ่มจะได้ใจน้ำเงินนี่ไง แม่แต่ต่อยแล้วนี่กาดไม่อยู่กับหัวเลยครับต่อยเหมือนย่ามใจครับประสบการณ์ระบบการป้องกันตัวนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะราชสิงห์ มา
ฮุกซ้ายเจอแข้งขวา
มาวันนี้เปิดเกมเลยนะครับราชสิงห์
เล่นเอากางเกงสีแดงนี่เหนื่อยเลยนะเจอแบบนี้

สาดอาวุธยาวก่อนราชสิงห์ขยับจะวางแข้งขวาไหม
เกาะในเลยแม่จังหวะเหมือนจะเตะขวาที่แท้ประกบในเลย
แม่มันจอมยุทธไร้ตำราจริงๆ
นี่ไงติดในอย่างเดียวเกงสีแดงหายใจทันไหม
ฉลามศึก ในช่วงปลายยกต้องขยับเปิดเกมครับราชสิงห์
มันขวาทั้งคู่ว่ายังไงศอกซ้ายหน้าไม่ใช้เข่าซ้าย
ดันค้ำค้ำตั้งตั้งกำแพงคาตีไม่ได้
เดี๋ยวดูก่อนเทพอยู่มุมไหนเนี่ยเทพอยู่มุมไหน

ไร้ตำราเลยนะ แต่ออกอาวุธได้สวยแต่มันรู้จะออกยังไงไง

นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ

ขยับจะวางแข้งขวาประกบในตีซะงั้น
ดูเกมของมวยคู่นี้ครับรุ่นใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์เสียวกันไปเสียวกันมาทั้งคู่นะครับ

กางเกงสีน้ำเงินครับระบบการป้องกันตัวโดยเฉพาะบริเวณใบหน้านี่แม่

ครับมวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วสี่ยก
ทางฝ่ายแดงครับฉลามศึกนี่โอ้โหต่อยหมัดแรกเลย
สับศอกแรก ทางราชสิงห์ก็ไม่ยอมแล้วครับ
เดินได้ปั้มตีเข่าครับ
หวังจะเรียกคะแนนคืนโดนทางด้านฉลามศึกหักล้มเลยครับ

ตอนนี้เรามาดูถึงยกสุดท้ายเลยครับ

เดี๋ยวดูครับไล่ทันไม่ทันครับราชสิงห์

ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วนะครับ
ในช่วงปลายยกที่สองเกงสีน้ำเงินโดนต่อย

หมัดกับศอกบวกกันไปเลยครับ

จากสามนาทีนี่หมดเวลาได้เลยแบบนี้แหละครับ

น่าจะเป็นสามนาทีที่เหลือไว้ให้กับทางด้านราชสิงห์
ต่อยหล่นไหม ถือว่าปลายยกที่สองแล้ว

ชวนแรกแล้วอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่สนตัดทิ้งหมด
หมัดเท่านั้นที่ช่วยได้ เออบวกไปเลย
เหลือหมัดอย่างเดียวแล้วตอนนี้หมัดกับศอก
ทำได้หรือเปล่าเข่านี่ตัดทิ้งไปเลย
ถูกคู่ต่อสู้นำไปเยอะๆนี่สิ่งที่ช่วยอยู่ได้คือ

โอ้ได้เลย ราชสิงห์ โดนไปมากพอสมควรนะ
สวมหัวใจราชสิงห์มาไลออนฮาร์ด
ฉลามศึกดันมาต่อยดีเป็นพิเศษเลยนะ
มาท็อปฟอร์มเลยวันนี้ไง
แล้วมวยลักษณะแบบนี้กางเกงสีแดงไม่กลัวพี่ป่ะ

เร่งแล้วมันก๊อกสามแล้วนะเนี่ย

หลายก๊อกหมดทุกก๊อกเลยพี่ป่าหมดเลยดู

เดี๋ยวยังไงติดตามนะครับมวยคู่เอกวันนี้หยกวิทยา
เพชรสี่หมื่นใส่กับพิสุนุพรเพชรปตอนะครับ
ในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์

แล้วก็ย้ำบอกนะครับว่าแฟนที่เป็น

จันฉายลูกนิมิตกิ่งซางเพชรสุพรรณ
โอ้โหสุดยอดทั้งสิ้นครับแต่ละคู่แต่ละคู่

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกครับ

บริเวณวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เจอกับศรีเมืองใหม่สสมพงศ์

แอชลี่แก้วสำลิดครับเป็นนางแบบแคนาดา
ด้วยนะครับเจนิสสินแก้วสำลิดครับ

มีคู่มวยประกอบรายการมากมายครับท่านผู้ชมครับเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ไทยรัฐทีวีทำการถ่ายทอดสด

หมดทั้งบนเวทีทั้งล่าง

เนี่ยราชสิงห์

โอ้โหมาท็อปฟอร์มเลยใครจะคิดว่ามาแบบนี้พี่ปาก

ก็ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่ พลาดเองหมัดนะ
กรรมการรับคะแนนทั้งสามด้านแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะ แต่วันนี้เจ็บนะน้ำเงินเจ็บนะ

นะคะแนนราชสิงห์โรงเรียนโคราช